ช่วงนี้เรามาตามต่อกับเหตุการณ์ที่เราเล่าไปเมื่อวาน

ขอซื้อกุ้งสดห้าโลแล้วขอซื้อกุ้งเผาต่ออีกสองโล

แต่ทั้งหมดทั้งมวลไปเก็บเงินที่ร้านตัดผมนะ
เดี๋ยวไปจัดงานวันเกิดพอตามไปก็หายไปเลย

สารภาพแล้วตกงานไม่มีงานทำ
ก็เลยเอากุ้งที่ได้มาเนี่ยไปขายแล้วเอาเงินไปใช้จ่าย
นะครับอันนี้เราย้อนให้เหตุการณ์ที่เรานำเสนอเมื่อวาน
ผู้หญิงคนนี้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป
ไปที่ร้านนี้นะฮะร้านก่อกุ้งสดที่ขอนแก่น
แล้วก็เดินเข้าไปขี่เวฟ

เอาสดห้ากิโลนะเอาแบบเผาสองกิโล
แล้วเขาถือแบบสดห้ากิโลกลับไปก่อน
แล้วแบบเผาให้พ่อค้าไปส่งที่ร้านตัดผมข้าง

พอคนขับตามไปก็ไม่เจอสุดท้ายเขาก็หนีไป
แล้วก็คนเจ้าของร้านเนี่ยก็ไปแจ้งความนะครับ

ตำรวจโรงพักบ้านเป็ดไปแกะรอยจากภาพของกล้องวงจรปิด

กระทั่งสามารถตามไปเจอคนร้ายที่บ้านพักเลย
นี่ครับก็คือนางสุนัดดาพิมพ์คำมูลอายุสามสิบแปดปีแล้วนะครับ
สารภาพเลยทำจริงค่ะ
สาเหตุที่ต้องขโมยเนี่ยเพราะตกงาน
ที่สำคัญเนี่ยไม่มีเงินซื้อนมลูกนะไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกิน
แล้วก็ไม่มีเงินซื้อขนมให้หลานชายอายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือนกิน
ซึ่งลูกสาวเนี่ยเป็นคนเอามาฝากเลี้ยง
สามีเนี่ยเพิ่งได้งานทำก็ยังไม่ถึงเดือนยังไม่ได้เงิน

สุดท้ายก็เลยตัดสินใจก่อเหตุแล้วกัน
เชิดเอากุ้งมาแล้วก็ไปขายแลกเอาเงินมาเนี่ย
แล้วก็ไปใช้จ่ายในครอบครัวไปฟังเสียงของผู้ต้องหานะครับ
ถึงต้องไปก่อเหตุแบบนี้ครับมีเหตุผลอะไร
หนูตกงานนะคะ แล้วคือค่าใช้จ่ายหนูเยอะแล้วหนูเป็นหนี้เพื่อนที่โรงแรมค่ะ เขาก็บี้มา นี่เป็นหนี้อยู่สองพันเจ็ด อืม เป็นหนี้ เป็นหนี้ อืม ก่อนทำงานอะไร ทำงานอยู่โรงแรมอัญชันลากูน่า อืม ครับแต่ตอนนี้ตกงานแล้ว ค่ะตกจะเป็นเดือนแล้ว
อะไรไปหาสังคมไหมครับ?
ฝากไว้อย่าทำแบบนี้

คือเราฟังเราก็สะท้อนใจนะเห็นใจเห็นใจกับสิ่งที่เขาเจอนะ
ตกงานลูกไม่มีนมกินหลานไม่มีขนมกินสามีเพิ่งได้งานใหม่ไม่มีเงิน
แต่การไปทำแบบนี้มันก็มันก็ผิดอะเนาะรักทรัพย์ลักขโมยของเขามา
เราไม่สามารถเอาเหตุผลต่างนานาหรือสถานการณ์ที่เราเจอไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนได้ค่ะ
สุดท้ายก็มาฝากแบบนี้ว่าไม่อยากให้คนทำอีกแต่มันก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับ
ตำรวจเขาก็เลยต้องแจ้งข้อหาแล้วครับเรื่องของการลักทรัพย์โดยใช้กลอุบาย
จากนั้นก็จะมีการสอบสวนแล้วก็รวบรวมหลักฐานส่งซ้อนต่อสารต่อไปนะครับ
จากว่าคดีนี้เป็นคดีอาญาด้วยนะครับไม่สามารถจะยอมความกันได้